ที่ศึกยอดมวยไทยรัฐวันเสาร์นี้นะคะมีการชิงแชมป์เข็มขัดในรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ค่ะ
ไปดูการวิเคราะห์ immersive ของสองนักชกที่จะมาเจอกันว่าเขาจะล้างตากันได้ไหมกับคุณเอกชุมพรค่ะ
โอ้โหศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้แม่สุดซีดเลยนะครับถือว่าเป็นการหยิบชิ้นปลามันมาจากราชดำเนินครับ
คู่นี้วันนั้นชกเป็นคู่เอกนะครับแล้วก็แหมเป็นทางด้านของเด่นเกรียงไกรเกตพรทิพย์ครับมุมแดงที่เคยแพ้มานะครับ
จะเจอกับโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มแล้วก็อีกหนึ่งความสำคัญคือ
จะมีการชิงเข็มขัดรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ด้วยครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูรูปร่างเทียบสัดส่วนกันก่อนครับ
เอาละครับไปดูที่ฝั่งมุมแดงกันก่อนนะครับรายนี้สิบเจ็ดปีครับก็สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
น้ำหนักปล่อยๆนี่ห้าสิบเอ็ดกิโลกรัมรอบอกสามสิบสามนิ้วแล้วก็ช่วงแขนนี่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด นิ้วนะครับ
ขณะที่น้ำเงินอายุ สิบแปด ปีครับก็แก่กว่า หนึ่ง ปีนะครับสูงเท่ากัน หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน
แล้วก็น้ำหนักปล่อยๆนี่อยู่ที่ห้าสิบกิโลครึ่งนะครับแล้วก็รอบอกอยู่ที่สามสิบสองนิ้ว
ช่วงแขน ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นิ้วมวยคู่นี้นี่ดูรูปร่างเทียบสัดส่วนแล้วคู่ขี้สูสีถือว่าเป็นมวยถูกคู่ครับ
เอาละครับไปดูที่ขวามือกันก่อนนะครับเด่นเกรียงไกรครับรายนี้ก็เป็นลูกศิษย์ของโรเบิร์ตคล็อกนะครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกตพลทิพย์แถวย่านศาลายานะครับฟอร์มหลังๆก็สามไฟต์หลังนี่ชนะสอง
แล้วก็แพ้หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งครั้งที่แพ้ก็แพ้ให้กับคู่ปรับเก่าเจ้าโดมทองรายนี้เลยครับ
เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับแข้งซ้ายจัดจ้านมากนะครับเด่นเกรียงไกรขณะที่ซ้ายมือผมโดมทองนี่เป็นมวยเข่าอาชีพครับ
ไฟล์ที่เปลี่ยนมานี่ไม่แพ้ใครครับโอ้โหฟอร์มกำลังสดกำลังห้าวมากนะครับ
รายนี้ครับก็เป็นมวยเข่าอาชีพอย่างที่เรียนไปนะครับ

อย่างที่เรียนไปว่ามุมแดงเคยแพ้มาแต่เที่ยวนี้ความสำคัญอยู่ที่
มีการชิงแชมป์เข็มขัดรุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐด้วย
คู่นี้พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ชอบใครนี่ไปฟังกันครับ

เตะเข่าปั้มตีรุนแรงฟอร์มสดชนะมาตลอดเลย
แล้วก็มาครั้งหลังเนี่ยมาแพ้แพ้พลิกแพ้โดมทองไว้
ครับผม ส่วนโดมทองนี่เป็นมวยยังไงพี่ครับ
โดมทองมวยแข็งแกร่งปั้มตีรุนแรงมีขึ้นตลอด
เจ้าของมวยก็เป็นเจ้าของเรือแต่เรือข้ามฟากอะ กรุงเทพไอ

ครับผมอะมวยคู่นี้พี่มองว่ารูปเกมจะออกไงครับระหว่างเด่นเกรียงไกรกับโดม
คราวที่แล้วต่อยกันที่เวทีราชดำเนินครับ
เด่นเกียงไกรเป็นต่อมาเป็นต่อมาถึงกลางยกสี่
แล้วก็มาเสียเปรียบลูกเตือนแล้วก็มาพลิกแพ้พลิกแพ้โดมทอง

เที่ยวนี้ผมมองไปที่เด่นเกรียงไกรครับเขาเตรียมตัวมาแก้มือเลยครับ
เอาละครับมวยคู่นี้นะครับต้นๆนี่จับตาดูแข้งซ้ายของมุมแดงให้ดีนะครับ
แต่ว่าช่วงปลายๆยาวๆเป็นหนังชีวิตนี่ก็ต้องดูเข่าวงในของเจ้าโดมทองเลยครับ
เดี๋ยวดูครับว่ามวยคู่นี้จะเป็นหนังม้วนเก่าเอามาฉายใหม่หรือเปล่านะครับ
น้ำเงินเคยชนะมาแต่เที่ยวนี้มีเดิมพันเป็นเข็มขัด
รุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

ที่จะขยับเวลาถ่ายทอดสดให้เร็วขึ้น

ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ